ทุกผู้ชมครับมีคุณยายท่านหนึ่งอายุเจ็ดสิบปีนะครับ
คุณยายอยู่ที่ชนบุรีคุณยายบอกว่าถูกคนร้ายเนี่ย
ข่มขืนนะฮะ นี่ฮะคุณยายเนี่ยอายุเจ็ดสิบปีแล้ว
มีอาชีพเก็บของเก่าขาย นะ แล้วก็ ไปบอกกับตำรวจสพเมืองชนบุรี
บอกว่ามีคนร้ายเนี่ยบุกเข้ามาข่มขืนยายถึงห้องเช่าที่ยายอยู่
คือวันนี้เนี่ยไปตรวจสอบที่ห้องของคุณยายเป็นห้องเล็กนะครับ
อยู่ในตัวเมืองชนบุรีนะครับ ยายบอกว่าคนร้ายเป็นผู้ชาย
หัวเกลียนใช้มีดเนี่ยบุกเข้ามาตอนที่ยายอยู่คนเดียวมาล็อกคอเอามีดเนี่ย
จี้บังคับให้ยายอยู่นิ่งแล้วก็ข่มขืนยายเสร็จแล้วก็หลบหนีไปโดยข่มขู่เอาไว้ด้วย
ว่าห้ามไปแจ้งความแต่ยายเนี่ยไปเล่าให้กับลูกหลานฟังลูกหลานก็พาไปแจ้งความนะฮะ
ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะครับบอกว่าในพื้นที่ความจริงไม่เคยมีเรื่องแบบนี้มาก่อนเลยนะครับ
อาจจะเป็นพวกติดยาหรือว่าคนเร่ร่อนนะคงจะเห็นว่าคุณยายเนี่ยอยู่คนเดียวนะ
เดี๋ยวฟังอดีตผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่หน่อยนะฮะ เข้าไปข่มขืนแก ครับ ก็ถามว่าจำหน้าเขาได้ไหมแกบอกว่าได้
จากที่จะไปแจ้ง ไอ้คนข่มขืนเนี่ยบอกว่ายังไงครับ เดี๋ยว วันรุ่งขึ้นจะมาอีก เออแล้ว ลูกชายเขาก็ดักอยู่แต่ไม่รู้มาเปล่า อ๋อจะมาหายายอีก อ๋อ แกก็กลัวเหมือนกันนะ อ่า เหตุเหตุการณ์นี้มีในหมู่บ้านบ่อยไหมครับ ไม่มีเพิ่งจะมีเนี่ย ตำรวจก็กำลัง ไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดอยู่นะฮะเพื่อจะหาเบาะแสของคนที่ก่อเหตุนะครับ ว่าหลังจากที่ก่อเหตุแล้วเนี่ย